คุณผู้ชมคะข่าวนี้ตอนนี้บางคนอาจจะกำลังแต่งตัวกำลังทำกับข้าวอยู่
แต่ว่าจะให้หันมามองหน้าจอหน่อย
เพราะอะไรรู้ไหมน้องหมาตัวนี้ไม่รู้ว่ามันไปเจออะไรที่ล้อหลังด้านซ้าย
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยเขามาเอาของท้ายรถ
ดูน้องหมาที่มันเดินมาแล้วเดี๋ยวดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหมาตัวนี้ค่ะ

ห้ามกระพริบตาเลยนะคุณดูจังหวะนี้จังหวะนี้ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันไปชักดิ้นชักงออยู่แบบ
นั้นแล้วเพื่อนหมาก็วิ่งมาเห็นไหมแต่คนคนคนไม่ได้สังเกตขึ้นรถแล้วรถก็ขับออกไปเลย ใช่เพราะว่าตอนแรกมันแบบชักดิ้นชัก เขาก็คงนึกว่ามันนอนเฉยๆใช่เหรอ
งออยู่แล้วไงแล้วตอนนี้มันนิ่งเลย นี่ไงนี่คือคำถาม ตายป่ะน่ะ

เขาเอามาลงเอาไว้ แต่ทีนี้ไม่ได้บอกไงว่าน้องหมามันตายหรือเปล่ามันนิ่งไป
แล้วเขาก็เขียนคลิปแบบนี้น้องหมาโดนอะไรทำไมจู่ๆลงไปดิ้นแบบนั้น
มันก็น่าแปลกนะ มันดมเฉยแล้วมัน มันก็ดิ้นเลยอะ มันแปลก
ใช่ ที่พยายามเพ่งดูว่างูมันฉกหรือเปล่างูมากับรถ
เอาจริงพี่เบิร์ตคิดเหมือนกับอีกหลายคนที่มาคอมเมนต์เขาบอกว่ามันเป็นงูเห่าหรือเปล่า
แล้วพ่นพิษใส่ตาหมาหรือเปล่าเวลาพ่นพิษใส่ตามันก็จะทุรนทุรายหรือเปล่า
หลายคนคิดแบบนั้นนะคะคุณผู้ชมแล้วบางคนก็บอกว่าหรือโดนแมลงมีพิษต่อยแต่
มันไปดมตรงล้อรถเนี่ยตรงแม็กซ์มันแล้วเหมือนกับไม่รู้ว่าตรงรถนั่นน่ะมันร้อนหรือเปล่า
ไปโดนจมูกแล้วมันตกใจชักดิ้นชักงอไหมแต่ทีนี้
ประเด็นเรื่องงูเนี่ยมันก็มีคนมาตั้งข้อสังเกตไว้นะคุณผู้ชมว่า
ถ้าสมมติเกิดว่าเจองูกัดงูพ่นพิษเนี่ยยังไงงูมันก็ต้องเลื้อยออกมาจากหลอ
แล้วงูเขามีพฤติกรรมต่อสู้เมื่อมันโดนคุกคาม
แต่สงสัยอย่างหนึ่งว่าคนที่ยืนท้ายกระบะไม่ได้ยินเสียงหมาร้องเหรอ
มันต้องร้องใช่ไหมมันต้องร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน

มันต้องมีบ้างสิหรือเขาอาจจะคิดว่าหมามันหยอกกันมาเล่นกัน
แล้วมันลงไปนอนนิ่งไม่รู้เหมือนกันนะคะ
เพราะอีกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าคือจริงคนถ้าเกิดดูคลิปนะ
คนมองไปที่ล้อรถที่ คนมองไปที่ล้อรถด้วยนะ

ถ้างูมันพุ่งออกมาจริงเนี่ยนะคะ
คนก็ต้องตกใจแล้วก็ต้องรีบเรียกคนมาช่วยไหม

แต่เมื่อกี้เห็นจังหวะเหมือนน้องหมามันพังงะนิดนึง

แต่เราก็ไม่เห็นว่ามีอะไรออกมานะ
นี่คือคลิปมันก็ตัดจบไปก่อนนะคะ

คุณผู้ชมช่วยกันแสดงความคิดเห็นมาแล้วกันนะคะ